นาทีแล้วครับแป๊บเดียวจะเจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
บรรยากาศแบบนี้แหละฮะก็ต้องดูข่าวกันต่อไป

ไลน์ส่งมาได้นะครับแล้วก็ทักทายกันมาได้ต่อนะครับ

พูดถึงเรื่องของที่โปรยไว้ก่อนที่จะพักเบรก

เอกลิเกร้อยล้าน สอนรามน้ำเพชร อืม

ผมว่าถ้าเราเห็นแล้วนะครับอาจจะคิดต่อกันด้วยนะครับ
ดูภาพคลิปตรงนี้ก่อนนิดนึงครับ

เออ ไปไปไปลงไปลงไป

ไม่ดีนะคะ โอ้ร้อยกว่าบาทก็มีเงินจ่ายค่ะ ร้อยกว่าบาทก็มีเงินจ่ายค่ะ ไม่เอาตังค์หรอก อุ้มหยิบตังค์ไปดิ เอาไปเลย

ผมก็เป็นการมุมมองที่เล่า

ขึ้นไปปั๊บแล้วก็เล่ากัน

ก็ฟังข่าวฟังข่าว

โอเคคุณสอนรามก็เลยปิด

ลุงก็ลองฟังข่าวไปเรื่อย

ก็เลยเล่าว่าเรื่องอาการพ่อแม่นะครับ
ที่ไปเยี่ยมที่ครอบครัวที่บำรุงราชที่โรงพยาบาล

คุยกันไปมาตามภาษาของคนที่นั่งรถนะฮะ

นั่นแหละครับลงลงลงลง

ผมไม่ได้ผมไม่ได้เปิดเพลงแล้วนี่ครับ

ทางทีมงานทางเพื่อนสอนราม

คุณลุงแท็กซี่ก็คว่างเงินทันทีเลย
ไม่รับเงิน ไม่รับเงินเลยนะครับนี่ภาพนี้นะฮะ

อันนี้ก็หลายคนหลายมุมมองนะครับผม

นายสมัยจอมทองโชเฟอร์แท็กซี่

และแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพ

และให้อบรมมารยาทอีกสามชั่วโมง
ส่วนการให้ผู้โดยสารปิดเพลงเสียงดัง

โชเฟอร์แท็กซี่มีสิทธิ์

หรือหยุดรบกวนสมาธิขับรถได้